เตือนกันเรื่องเกี่ยวกับโซดาไฟคือหลายบ้านจะเอาโซดาไฟ
ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำหรือแบบเกล็ดมาราดที่ท่อเวลาท่อมันตันถูกไหม
คือมันเป็นพระเอกของท่อตันทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างจานท่อน้ำทิ้ง
คือมันจะกำจัดไอ้พวกตะกอนอะไรพวกนี้

แล้วมันทำให้น้ำระบายได้ใช่ไหมแต่ที่จะเตือนเป็นอุทาหรณ์
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาจะเอามาราดเหมือนกันปรากฏว่าขวดมันหล่น
หล่นแล้วโซดาไฟกระเด็นแล้วก็ราดตัวเธอแบบนี้

นี่คือที่เป็นเส้นๆเนี่ย เข้าใจได้เลยว่านั่นคือทางไหลของโซดาไฟ ใช่

คือเป็นรอยเห็นแบบชัดแบบนี้เหมือนกับเป็นแผลนูน

ตั้งแต่เธอนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเห็นแผลของเธอ
เนี่ยนะ ทีนี้เธอกลับมาที่บ้านเราก็ไปหาอีกทีนึงค่ะ

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะอายุสามสิบสามปี
เล่าให้ฟังนะอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
โชว์แผลเป็นที่มันเกิดขึ้น
อันนี้มันเป็นแผลเป็นที่เกิดจากการรักษาแล้วนะ

เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ซื้อโซดาไฟแบบน้ำมาขวดละหกสิบห้าจะล้างซิงค์ล้างจานไง
เพราะว่าน้ำมันแบบมันตันน้ำมันไม่ระบายมันไม่ลงอะค่ะ
ทีนี้จังหวะเปิดฝาขวดนะกำลังจะเท
ปรากฏจังหวะนั้นน่ะขวดมันหล่น
พอมันหล่นนะมันกระแทกกับพื้นแบบนี้คุณผู้ชม
โซดาไฟที่เป็นน้ำข้างในมันกระเด็นมันกระฉอกมา
แล้วก็ราดเธอหมดเลย ขวดแบบนี้เลยขวดแบบนี้เลย
ใช่เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะนะโอ้โหมันไหลไปตามตัวนะ
แสบปวดร้อนมากทำอะไรไม่ถูกเลย
วิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำล้างล้างแล้วอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
รีบไปโรงพยาบาลนะคะแล้วนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบสองเดือน
คุณผู้ชมคิดดูสิตั้งแต่สิบเจ็ดเมษาหลังสงกรานที่ผ่านมา
จนมาถึงเนี่ยค่ะอาการโดยรวมของเธอเนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะคะ
แต่แผลที่มันเป็นแผลเป็นอยู่ที่ข้อมือข้อเท้านี่ต้องรักษาอีกนาน
หมดค่ารักษาโอ้โหล้านแปด
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ทำประกันเอาไว้ ไม่ต้องจ่ายเองอะค่ะ

ไม่เคยใช้ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยก็โดน
ก็คือน้ำยามันหกสิบห้าบาทแล้วก็อย่างที่รักษา
อย่างที่รู้ว่ารักษาไปเท่าไหร่อะล้านแปดอะมันก็ไม่
ล้านแปดค่ะนอนโรงพยาบาลห้าสิบห้าวัน
ไม่คุ้มน้ำยาหกสิบห้ารักษาล้านแปดนอนโรงพยาบาลอีกห้าสิบห้าวัน
แต่เธอก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะไง
ดังนั้นก็เอาเรื่องนี้นะคะมาเป็นอุทาหรณ์มาเตือนกันไว้
คือจะบอกว่าเลิกใช้มันไม่ได้หรอกคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิดจะใช้จะทำเพิ่มความระมัดระวัง
อาจจะใส่ถุงมือเพื่อเป็นการป้องกัน

เวลาที่ทำอะไรแบบนี้ค่ะจะได้ไม่เกิดอันตรายด้วยนะคะ
เป็นห่วงพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะ นะค่ รับอืมระวังหน่อย ใช อืม